หลังจากที่สารอนุมัติหมายค้นวัดพระธรรมกาย สี่ หมาย สี่ วัน

และวันนี้ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น

การรวมตัวกันแบบนี้มีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่านะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
เชิญค่ะคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

แล้วเรื่องของวัดธรรมกายก็กลายมาเป็นข่าวร้อน อีกครั้งหนึ่งครับ
คราวที่แล้วเนี่ยเป็นข่าวคลึกโครมใหญ่โตกันไปทีนึง
ก็พักรบกันไว้ก่อนเพราะว่า เกรงว่าถ้าบุกเข้าไปจะเกิดสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์
คราวนี้ มีหมายเรียกแล้ว มีหมายจับแล้ว
หมายค้นนั้นถึงแม้ยังไม่มีโชว์ออกมาชัดเจน
แต่ก็มีรายงานข่าวว่า มีหมายค้นแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องลุ้นกันล่ะครับ
หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
แต่ว่าแตกมาเป็นสองประเด็น
ประเด็นหนึ่งบางฉบับบอกอนุมัติหมายค้นธรรมกายลุยจับธรรมชโยนี่ของไทยรัฐ
แต่ว่าบางฉบับคล้ายกับว่าต้องสะดุดไว้ก่อน

สะดุดเพราะอะไรยังไงสังคมก็ลุ้นกันล่ะครับ
แต่ว่าที่กำลังจะบอกก็คือว่า
นี่ เป็นบทพิสูจน์ ครั้ง อีกครั้งหนึ่งจะครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ระหว่างการใช้ อำนาจทางกฎหมาย
กับอำนาจของรัฐบาล อำนาจของคอสช.
ต่อสู้กับสิ่งที่เรียกกันว่า
เกรงว่าจะเกิดสิ่งอันไม่พึงประสงค์
ถ้าจะบอกว่ากฎหมายกำลังจะต่อสู้กับกฎหมู่ก็พอเรียกได้
ถึงแม้ว่ากฎหมู่นั้นเขาไม่ชัด ว่าเขาจะออกมาต่อต้าน

ก็พอรู้กันอยู่ล่ะครับว่าคืออะไร
ฉะนั้นนี่คือช่วงที่เราต้องจับตาดู
ที่หมอมโนบอกกับรายการข่าวไทยรัฐตอนเช้านั่นแหละ
บอกว่าคราวนี้ถ้าล้มเหลวอีก

ความขลังของคอสชและรัฐบาลจะถดถอยไปเยอะ
นี่พูดในฐานะคนที่ ดูกันตามหลักเนื้อหาของกฎหมาย
ฉะนั้นช่วงจากนี้ไปต้องคอยตามดูเรื่องนี้
ถามว่าประเด็นของความละล้าละลัง ก็เหตุผลเก่านั่นแหละครับ
คือเกรงว่าเข้าไปแล้ว บรรดาลูกศิษย์ลูกหา
จะเกิดการกระทบกระทั่งกันกับเจ้าหน้าที่
แล้วก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ขึ้น
มีคนบอกว่าทุกวันนี้ มันมีกล้อง มือถือ

เจ้าหน้าที่เองก็สามารถที่จะบันทึกวีดีโอไว้ได้
ถ้าเห็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ไฟที่มันถูกจุดขึ้นชนวนมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ถ้าไม่ใช่ความผิดของเจ้าหน้าที่
ก็ไม่เห็นจะต้องไปละลาละลัง
สังคมจะเห็นเองว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้น
แต่สมมุติว่านำไปสู่เหตุการณ์อันพึงไม่พึงประสงค์

ถ้าฝ่ายลูกศิษย์ลูกหาก่อขึ้นมา
ผมเข้าใจว่าสังคมก็น่าจะรับได้
และไม่ควรจะตำหนิเจ้าหน้าที่
จะรับได้ไหมล่ะครับว่า
ถ้าการบุกเข้าไป ในการทำหน้าที่ใช้กฎหมาย
แล้วมันเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นมา
แล้วเหตุไม่พึงประสงค์นั้น
ไม่ได้เกิดเพราะเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ
ไม่ได้เกิดเพราะเจ้าหน้าที่ทำผิดพลาด
แต่เกิดเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาต้องการให้เกิดขึ้นมาเอง
ผู้บังคับบัญชา จะรับได้ไหมล่ะ
ถ้ารับได้ คนที่ปฏิบัติหน้าที่ เขาก็ไม่ต้องละล้าละลังมาก
สังคมรับได้ไหมล่ะครับ
ถ้าประชาชนคนในสังคมรับได้ว่าเออ ที่มันเกิดเหตุขึ้นมา
เพราะฝ่ายลูกศิษย์ธรรมกายต้องการให้เกิดเหตุขึ้นมา
เห็นกันในวีดีโอเห็นกันชัดว่าใครทำอะไรยังไง

ถ้าผู้บังคับบัญชารับได้ สังคมรับได้
กับเหตุอันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นและเห็นว่าเกิดขึ้น
เพราะลูกศิษย์ลูกหาต้องการให้เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่เขาจะได้มีกำลังใจ ที่จะไปทำหน้าที่
ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่เขากลัวครับ
กลัวว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาพวกเขาจะถูกตำหนิ
ผู้บังคับบัญชาจะถูกตำหนิ สังคมจะถูกตำหนิ
สังคมจะตำหนิว่า เขาเป็นคนทำให้เกิดเหตุไม่พึงประสงค์
ฉะนั้นถ้าผู้บังคับบัญชารับได้ในระดับหนึ่ง
สังคมรับได้ในระดับหนึ่ง สื่อสารมวลชนรับได้ในระดับหนึ่ง
ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ เขามีกำลังใจที่จะปฏิบัติ งานได้มากขึ้น
นี่คือประเด็นที่ต้องตั้งคำถามกันล่ะ
ว่ามาถึงจุดนี้ ผู้บังคับบัญชารับได้ไหม
นายกรัฐมนตรีรับได้ไหม
เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาลงมาตามลำดับชั้นรับได้ไหม
ถ้าเกิดเหตุไม่พึงประสงค์แล้วเหตุไม่พึงประสงค์นั้น
เกิดขึ้นเพราะน้ำมือของลูกศิษย์ลูกหาของวัดธรรมกายเอง
ก็บอกแล้วไงครับเดี๋ยวนี้มันไม่ยาก

ผมคิดว่าเรื่องนี้ มันจะต้องดำเนินการ
อย่าลืมนะครับ ว่าข้อหาพระธรรมชโย
บางทีคนก็ลืมไปแล้ว ว่าข้อหาคืออะไร
ของโจร ข้อหาฟอกเงิน กับข้อหารุกป่า ข้อหารับของโจรก็คือเงิน ที่สหกรณ์
คลองเนียนยูเนียนคลองจันทร์เขาสะสมไว้ แล้วอดีตประธานสากรคน
เก่าเอามามอบให้วัดธรรมกาย เกือบพันล้าน เดี๋ยวนี้คืนกันไปยังไง
ไม่รู้ คืนได้ไปแค่ไหนไม่ชัดเจนเพราะตอนนั้นตกลงกันว่าจะทยอยคืนให้
แต่คนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ที่เขาเก็บหอมรอมริบ เอาไว้ยามวัยชราวัย
เกษียณ แล้วเอาไปฝากสหกรณ์หวังดอกหวังผล ช่วงแรกๆก็ได้ดอกได้ผล
เอามาเลี้ยงชีวิต แต่หลังจากนั้นพอเกิดเหตุนี้ขึ้น หายไปเลยครับ เงินที่ได้

ไปเนี่ยแบ่งกันแล้วก็นิดเดียวพูดง่ายก็คือไม่พอยาไส้
ผมเคยไปสัมภาษณ์ คนเหล่านี้ครั้งหนึ่ง ตั้งวงคุย น่าเวทนาน่าสงสารมาก เพราะ
เป็นคนที่ไม่มีรายได้อื่นในปัจจุบันแล้ว รายได้มีอย่างเดียวก็คือเงินที่
เก็บไว้จากเงินบำเน็ตบำนานที่เคยเป็นข้าราชการ แล้วก็มาลงเข้าไปใน
สากร แล้ว แล้วสุดท้ายขึ้นมาเงินก้อนใหญ่ ก็ไปอยู่ที่วัดธรรมกาย แล้วแล้วทำ
กันได้ลงคอเหรอครับ ไม่สงสารคนเหล่านั้นเหรอครับทุกวันนี้เขาก็คอยอยู่ เขา
ก็คอยอยู่ว่า เมื่อไหร่เขาจะได้เงินคืน
ข้อหาฟอกเงิน นั่นก็เรื่องหนักข้อหารุกป่ารุกที่ ก็ช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย

พิเศษของคอสช ได้ไล่ยึดทวงคืนผืนที่ป่า มาตั้งเยอะแยะแล้วไม่ใช่
ล่ะครับก็เห็นว่าใหญ่แค่ไหนก็ไม่เว้นนี่ แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันหมด เพียง
แต่ว่าผลของการดำเนินคดีเนี่ยมันยังไม่ออกมาอ้าวแล้วที่สาขาของวัดธรรมกาย
ไปบุกรุกพื้นที่ป่า แล้วก็เห็นชัดเจนว่ามีการบุกรุกทำผิดกฎหมาย อะแล้วทำไม
ข้อหาหนักทั้งสิ้น ข้อหาหนักทั้งสิ้น นี่คือ ถามว่าทำไมสังคมไทย จึงให้ความ

เพราะเขากำลังพิสูจน์ว่า ระหว่างการใช้กฎหมาย อำนาจการใช้กฎหมายอำนาจของรัฐ
อำนาจของคสช.สู้กับ สิ่งที่เรียกกันว่า ลูกศิษย์ลูกหา และออกมาปกป้อง และออกมานั่ง
ปฏิบัติธรรม เรื่องนี้จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า บอกได้คำเดียวว่า ถ้าเรื่องนี้

ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วคราวนี้ล้มเหลวอีก มันจะเป็นตัวอย่างว่าวันหนึ่ง
ถ้าคนคิดทำอย่างนี้ขึ้นมาบ้างอะแล้วจะว่ายังไง บรรทัดฐานทางกฎหมายจะว่ายังไง
ผมจะย้ำคำพูดของคุณหมอมโนอีกทีหนึ่งว่า เรื่องนี้ถ้าทำอะไรไม่ได้และต้องยืดเยื้อ
ออกไปอีก พักรบออกไปอีก อำนาจของกฎหมายอำนาจของรัฐบาล
และอำนาจคอสชจะถดถอยลง ไม่เป็นประโยชน์กับใครทั้งนั้นแหละครับ

เที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ